คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับจะตัดสินอนาคตครอบครัวของน้องเกมนะครับจากจังหวัดฉะเชิงเทราว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับเรายังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราจากการตอบถูกในแต่ละข้อจะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้และกุญแจแต่ละดอกนะครับคุณผู้ชมครับจะมีเวลาไขทั้งสิ้นนะครับดอกละยี่สิบวินาทีซึ่งภายในตู้โบนัสนะครับจะประกอบไปด้วยเงินโบนัส หนึ่งหมื่น
มีแต่ได้กับได้จะได้มากได้น้อย ก็ขึ้นอยู่กับครอบครัวเราเช่นกัน เรามาฟังเฉลยไปพร้อมๆกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับผมจะเลือกเฉลยข้อแรกนะครับจากเรื่อง สมาชิกในครอบครัวครับ วันนั้นเดินทางไปภาคอีสานก็รู้สึกว่าขาของเราเนี่ยข้างซ้ายและซีกซ้ายเนี่ยทั้งซีกเลย มันจะจับอะไรไม่รู้เรื่องแล้ว แล้วผมก็ไปโรงพยาบาล
คอทับเส้นนะสามข้อคุณลุงจะทำงานอีกต่อไปไม่ได้
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
เลขสามตัวสุดท้ายของเลขประจำตัวประชาชนแม่เล็กคือเลขใด

ถ้าถูกข้อแรกนะครับ ห้าพันบาทนะครับ
แต่ที่เราลุ้นไว้ถูกทุกข้อเพื่อที่จะได้ลุ้นเงินล้าน
ถ้าจะลุ้นเงินล้านต้องไม่ผิดแม้แต่ข้อเดียว
เพราะฉะนั้นข้อแรกถูกไม่ถูก
ถูกถูกถูกถูกถูก ถูกครับ

เลขสามตัวสุดท้ายของเลขประจำตัวประชาชนแม่เล็กนะฮะก็คือ
ครอบครัวของน้องเกมจากจังหวัดฉะเชิงเซาได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ ห้าพัน บาทและกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับคุณผู้ชมครับผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปนะครับจากเรื่องฟุตบอลครับ
ผมเป็นลูกบุญธรรมของแม่เล็กกับพ่อเปี๊ยก

จนอายุสิบสี่ปีผมยังไม่เคยเห็นหน้าพ่อแม่เลยครับ

ผมก็จะเอาไปใช้หนี้ของครอบครัวให้หมด

ครั้งสุดท้ายในปีใด

พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดครับ

ถูก
ถูกถูกถูกถูก
ครั้งสุดท้ายในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าครับ
เพราะฉะนั้นครอบครัวของน้องเกมจากจังหวัดฉะเชิงเซานะครับ
ได้รับทุนสะสมอยู่ที่ ห้าพัน บาทและกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก

ถ้าต่อเลยนะครับผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปนะครับจากเรื่องราดหน้า

ตอนเช้าตีสี่ตีห้าก็ไปฝาดใบไม้ข้างหน้าโรงเรียนหน้าตึกอะ

ปรุงราดหน้าจำนวนสิบห้าชามภายในเวลาสามนาที

เอาใจช่วยกันว่าแม่เล็กทำได้หรือไม่ได้ครับ

ฮับใดฮับใดฮับใดฮับใดฮับใดฮับใดฮับใดฮับใดฮับใดฮับใดฮับใดฮับใดฮับใดฮับใดฮับใดฮับใดฮับใดฮับใดฮับใดฮับใดฮับใดฮับใดฮับใดฮับใดฮับใดฮับใดฮับใดฮับใดฮับใดฮับใดฮับใดฮับใด

ครอบครัวของน้องเกมจากจังหวัดฉะเชิงเซานะครับ

ฟังกันต่อเลยครับอีกเรื่องหนึ่ง
เอาใจช่วยนะครับผมจะเลือกเฉลยครับ

โรงเรียนเบนจมะราชรังสลิตสอง
ผมกับพ่อก็ได้มาคอยส่งเงินมาให้
บางครั้งพ่อก็ให้เงินให้ผมเอามาให้ปู่กับย่า

บางครั้งพอผมมีตังค์ผมก็ได้ซื้อกับข้าวมาให้เขามั่งครับ
ผมคิดว่าถ้าผมมีเงินผมก็อยากพาปู่ไปผ่าตัดให้มันหายครับ
เขาจะได้เดินได้ไปทำงานได้อะไรได้ครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
วันสถาปนาโรงเรียนเบนจมะราชรังสริตสองคือวันใด
เลือกตัวเลือกที่หนึ่งครับยี่สิบเอ็ดพฤษภา

ถูก
หนึ่งแสน
คือวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม
พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ลูก

ครอบครัวของน้องเกมนะครับจากจังหวัดฉะเชิงเซาได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่
หนึ่งหมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตสองดอก
จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไหร่ผมขอให้โชคดีในวันนี้นะครับ
แต่ตอนนี้มีสิทธิ์เลือกกุญแจสองดอก

ใครจะเป็นคนเลือกกุญแจดอกที่หนึ่งครับ

กุญแจดอกที่สองใครครับ

น็อตครับเชิญประจำที่ครับ
ตอนนี้ต้องเลือกกุญแจแล้วจะได้ไม่เสียเวลา

กุญแจดอกที่หนึ่งน้องเกมจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ
น็อตเลือกกุญแจดอกไหนครับ
เพราะฉะนั้นได้กุญแจต่อชีวิตครบสองดอกแล้วนะครับ

มีเวลาไขทั้งสิ้นยี่สิบวินาที
ถ้าพร้อมแล้วไขครับ

ไปเปลี่ยนตู้ครับ ออกแล้วครับ
ไม่ออกไปนะครับ ไม่ออกไป

จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไหร่นะครับ
มาดูนะครับว่าโบนัสหลังตู้ใบที่สี่นี้
จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร

หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง
หนึ่งหมื่น ข้าวสาร

ยังอยู่อีก

เท่าไร หนึ่งหมื่น
โบนัสเท่าไหร่ ขอให้โชคดีนะครับ

นั่นก็คือ

ห้าพันบาทครับ

กิโลกรัม คุณผู้ชมครับในวันที่เราลืมตาแปลว่าเรายังหายใจ
แต่ลมหายใจจะมีค่าถ้าเราสู้และไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคต่างที่เข้ามา
ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกครอบครัวนะครับและรวมทั้งครอบครัวของน้องเกมและทุกครอบครัวให้ผ่านพ้นวิกฤตต่างไปให้ได้นะครับ
และขออนุญาตฝากครอบครัวน้องเกมไว้ให้กับคุณผู้ชมช่วยเมตตาด้วยนะครับ
อนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีด้านล่างนี้ถ้าเผื่อว่าท่านหนึ่งท่านใดพร้อมในเรื่องของกำลังทรัพย์ช่วยกันคนละเล็กละน้อยถือว่าแบ่งปันน้ำใจซึ่งกันและกันนะครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณครอบครัวน้องเกมและทุกชีวิตนะครับที่มาบนเวทีแห่งนี้ขอให้คุณพระคุ้มครองและมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ ค่ะ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณในเกมต่อชีวิต
และก่อนจากกันวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราไปฟังความรู้สึกของครอบครัวน้องเกมว่าเขามีวิธีมองบวกบวกพลังต่อชีวิตได้ยังไงบ้าง
วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วผมชายามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
แดง พอรู้ว่าพ่อกระดูกทับเส้นตอนนั้นแม่เครียดมากเพราะแม่ต้องทำงานคนเดียวเงินเดือนที่ได้มาแต่ละเดือนก็จ่ายหนี้ไม่พอแล้วแต่พอมองไปที่พ่อและลูกหลานแม่ก็มีพลังใจพร้อมจะไปต่อไม่ว่าเหนื่อยแค่ไหน
จะทำ ถ้ามองย้อนไปวันนั้นที่ผมคิดจะฆ่าตัวตาย
ถ้าเมียไม่มองบวกไม่ส่งกำลังใจให้ผม

หลังจากนั้นผมไม่เคยคิดฆ่าตัวตายอีกเลยครับ

รายการวันนี้เป็นโอกาสที่ดีของครอบครัวเรา
เพราะพวกเราได้ร่วมแรงร่วมใจกู้วิกฤตไปด้วยกัน

ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกครอบครัว
มองบวกบวกพลังใจให้ไปต่อ
เราจะก้าวข้ามทุกปัญหาได้ครับ
ส่งพลังบวกให้ทุกครอบครัวครับ
ตอนนี้ฉันทำอาชีพรับจ้างทั่วไป
มีลูกชายเป็นเสาหลักของบ้าน

แมนต้องเข้าผ่าตัดสมอง

ภายในเวลาสามนาที

จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
หมื่น